ธนาคารของมาเลเซียนะครับก็ชี้ว่ากองทุนฮัจญ์ประสบปัญหาขาดทุน
แล้วก็เงินสำรองติดลบส่งผลทำให้หลายฝ่ายเป็นกังวลเกี่ยวกับการดำเนินงาน
ที่นายนาจิปราซักนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน
เคยถูกกล่าวหาว่ามีส่วนผัวพันในเรื่องการทุจริตยักยอกเงิน
มูลค่ากว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท
หลายฝ่ายในมาเลเซียกำลังเป็นกังวลเกี่ยวกับการดำเนินงานของกองทุนฮัจญ์
ที่มีชื่อว่าเลิมบากาตาบุงฮาจี
สำหรับผู้แสวงบุญชาวมุสลิมในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัท
ที่นครเมกกะของซาอุดีอาราเบีย
หลังจากธนาคารกลางมาเลเซียเปิดเผยจดหมายเตือน
ที่ระบุว่าหนี้สินของกองทุนฮัตในตอนนี้
สูงกว่าทรัพย์สินที่ถือครองและเงินสำรองติดลบ
กองทุนฮัตดังกล่าวถือเป็นหน่วยงานตามกฎหมาย
ภายใต้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย
และมีผู้ฝากเงินไว้กับกองทุนแห่งนี้ถึง เก้า ล้านคน
โดยเมื่อปีที่แล้วกองทุนแห่งนี้ได้ซื้อที่ดิน
กองทุนพัฒนาเศรษฐกิจมาเลเซีย
ที่กำลังถูกตรวจสอบในเรื่องของการฟอกเงิน
ขณะที่นักการเมืองฝ่ายค้าระบุว่าการลงทุนในกองทุน

มีมูลค่าสูงถึงกว่า แปดพันห้าร้อย ล้านบาท
ว่ากำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
นโยบายเงินสำรองบนพื้นฐาน
คำแนะนำจากธนาคารกลาง
ภายหลังจากที่เรื่องราวได้เผยแพร่ออกไปเป็นวงกว้าง
ผู้ที่ฝากเงินไว้กับกองทุนฮัต
ของกองทุนแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง
เกี่ยวกับขั้นตอนการจ่ายเงินปันผล
และแสดงความเป็นกังวลเกี่ยวกับการบริหารจัดการ

ก่อนหน้านี้นะครับผู้นำมาเลเซียถูกกล่าวหาว่าทุจริต
ยักยอกเงินบริจาคมูลค่ากว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท

จะออกมายืนยันแล้วว่าไม่จริงก็ตาม
แต่ปัญหาดังกล่าวก็ทำให้พักอัมโน
พักรัฐบาลเดินมาถึงจุดแตกหัก
หลังจากที่ดรมหาธีมุธมัติอดีตนายกรัฐมนตรี

พร้อมกับระบุว่านายนาจิปทำลายประเทศชาติ
และให้คำมั่นว่าจะเดินหน้าโค้นนายนาจิปออกจากตำแหน่งด้วย